อะ ถามคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่าน

เคยเห็นคนขับรถแล้วก็ขับลอดใต้ท้องช้างกันใช่ไหมคะ

ขับรถเลยขับรถ ลอดใต้ ท้องช้าง เอาเราไม่ เคย
เคยมีนะคือมีความเชื่อว่าจะปลอดภัยทั้งรถและคน
แต่ขี่มอเตอร์ไซค์ลอดใต้รถพ่วงเคยเห็นกันไหมคะ

โอ้โห ยังไงอะ ทำไปได้นะครับ ทำไปได้
คือก็ไปอ้อมข้างหน้ารถไม่ได้เหรอ เอ๊ะหรือ

จะทำให้เหมือนกับอารมณ์ความรู้สึกว่าลอดใต้ท้องช้างไง
แก้เคล็ดอะไรแบบนี้ ไม่อันนี้อันนี้เรียกว่าจอมมุดของจริงนะคุณนะ
มุดที่ แท้ทรู ธรรมดา มอเตอร์ไซค์ซิ่งเนี่ย
จะมุดซ้ายมุดขวา สมมติจังหวะมุดเนาะไฟ
เขียวพอดีโอ้โ ห อ่า โอ้เป็น เรื่องใหญ่เลยนะคะ ขี่รถลอดใต้รถน้ำมัน
ไม่แคล้วคลาด แต่อาจจะถึงคาดได้นะคะเนี่ยเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถจับพฤติกรรมของชายวัยรุ่นพิเรนมากๆ
อายุสักประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีนะคะคืออย่างนี้จะเปลี่ยนเลนไปเลนซ้ายแต่ไม่อยากขี่ลัดเลาะ
คือไม่อยากเสียเวลาก็เลยใช้วิธีเสี่ยงตายแบบนี้ค่ะขี่รถลอดใต้รถพ่วงที่บรรทุกน้ำมัน
ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งจนกลายเป็นภาพหวาดเสียวใครเห็นคลิปนี้แล้วก็บอกเอ้ย ยังดีนะ
ที่มีแต้มบุญอยู่ไม่จังหวะไฟเขียวพอดีแล้วรถพ่วงเนี่ยมันออกตัวพอดี
แล้ว หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ อืม เหมือนที่ก๊อฟบอกนะใช่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาบริเวณแยกไฟแดงพะโต๊ะหลังสวนชุมพรนะคะ
พฤติกรรมแบบนี้ถามว่ามีใครหนับหนุนไหมมีใครสนับสนุนไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ไม่มีใครสนับสนุนให้คุณทำแบบนี้นะเพราะอะไรรู้ไหม เหมือนที่เราตั้งข้อสังเกตกัน
แล้วคุณผู้ชมเองก็ตั้งข้อสังเกตคือถ้าเกิดว่าคนขับรถบรรทุกเนี่ยออกตัวพอดี
แล้วตรงนั้นเป็นมุมอับของรถใหญ่แล้วถ้าเกิดเขาทับคุณมา
ครับ อือฮึใช่ ใครซวยอะเขา ซวยไง โดนค ดงคดีไปอีกนะคะ อืม
พิเรนแบบนี้อย่าทำเลยนะคะเสียเวลาดีกว่าเสียชีวิตนะ
เห็นเหล็กตรงนี้ไหมเห็นเหล็กตรงใต้รถไหม
คือจริงเขาทำไว้กันการมุดอยู่แล้ว ใช่
ยังอุตส่าห์ เออเมื่อวานเนี่ยมีคนเข้าไปเอาไปดู
ตัวอย่างของรถใหญ่ที่เป็นแบบนี้ช่องมุดได้คุณ ค่ะ
ไปได้ส่วนไอ้แผงตรงนี้ข้างล่างเนี่ย
มันเป็นแผงกันมุดอยู่แล้วเขาอุตส่าห์ทำไว้ป้องกันอยู่แล้วนะ
แต่ก็ยังอุตส่าห์ ค่ะ ครับ